คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
มีคนเขาไปเห็นเหมือนกับเป็นตุ๊กตาคว่ำหน้าลอยน้ำมา
เขาก็เลยเอ๊ะไม่รู้เป็นอะไรลองเอาไม้เขียดูอ้าวเป็นศพเด็ก
เด็กผู้หญิงนอนเสียชีวิต
แล้วก็ลอยมาในคลองนอนคว่ำหน้ามาค่ะ
ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบ
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งไปพบกับเจ้าหน้าที่
แล้วก็บอกว่ารู้จักเด็กผู้หญิงคนนี้ที่เสียชีวิต
อายุขวบกว่าเกือบสองขวบ
เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นลูกของเพื่อนเธอ
ทีนี้ตำรวจก็เลยตรวจสอบว่าเพื่อนเธอคนนี้อยู่ที่ไหน

เขาก็หลบไปสักพักหนึ่งแล้วอยู่ดีไม่รู้คงคิดได้หรืออะไรนะ
ติดต่อยาดไปบอกว่ารู้สึกผิด
ทำลูกตัวเองเสียชีวิตอยากจะขอมอบตัว

ตำรวจเขาก็เลยประสานเลยนะคะไปดูตามรถทัวร์
สพใกล้เคียงที่จังหวัดระยองที่ชนบุรี
สกัดรถทัวร์ทุกคันจนสุดท้ายตำรวจชุดสืบสวน

สกัดรถทัวร์โดยสารสายจันทบุรีกรุงเทพ
ตรวจสอบในรถทัวร์เจอตัวผู้หญิงคนนี้
ที่เขาฆ่าลูกตัวเอง
ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นชาวจังหวัดราชค่ะ
ก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าผู้อื่นนะคะ
ก็ทำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่สระน้ำที่พบเด็กค่ะ

เป็นเด็กผู้หญิงหนึ่งขวบสามเดือนเองค่ะ
คือคนที่ไปพบศพเนี่ยพบศพของน้องอังคารที่
สิบห้าใช่ไหมใช่ค่ะช่วงหกโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
แล้วญาติญาติเขาเห็นข่าวเขาก็ตกใจ
ก็โทรหาผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแม่เด็ก
แม่เด็กบอกว่าอ๋อสบายดี อยู่กับลูกสบายดี
แต่ไม่สะดวกจะคุยด้วย ญาติเขาเลยรู้สึกผิดสังเกตไงฮะ ใช่
ทั้งที่เอ้าก็มีข่าวพบศพเด็ก ใช่
จนวันพุธที่สิบหกเมื่อวานนี้
ได้ส่งข้อความมาหาญาติบอกสำนึกผิดใช่ไหม
กำลังจะนั่งรถทัวร์ไปกรุงเทพเมื่อคืนเขาเลยไปตรวจรถทัวร์
สกัดจับได้ก่อนเลยอะค่ะครับพอทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จนะคะ
ตัวผู้ต้องหาคนนี้ก็จุดทูบขอขมาลูกสาว
แล้วก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาค่ะ
ตำรวจนำตัวไปที่ห้องเก็บศพโรงพยาบาลพระปกเกล้า
หลังจากชนะสูตรศพเด็กเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตัวแม่ที่ทำให้ลูกสาวแท้ของตัวเองตาย
ก็เข้าไปกอดศพลูกเป็นครั้งสุดท้าย
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวกลับสภ.เมืองจันทบุรีเพื่อดำเนินคดีนะคะ
อย่างที่บอกค่ะว่าเหตุการณ์นี้เริ่มต้นจากมีคนไปพบศพเด็กลอยมาในคลองนะคะ
เมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สิบห้ามกราคมที่ผ่านมา
นายเปรมชัยพรเป็นคนงานชาวลาว
เขาพบศพเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะเขากำลังหาปลาอยู่
เขาบอกว่าคล้ายกับตุ๊กตา
เป็นตุ๊กตาเด็กคว่ำหน้าแล้วก็ลอยมา
เขาก็เลยลองเอาไม้เขียดูเขาก็ตกใจเป็นศพเด็กผู้หญิง
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้ตรวจสอบ
แล้วตำรวจก็บอกว่ามีผู้หญิงคนนึงอายุยี่สิบปีมาแสดงตัวกับตำรวจ
ว่ารู้จักเด็กผู้หญิงคนนี้ที่เสียชีวิต
แล้วก็บอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นลูกสาวของเพื่อนสนิท
ที่เพิ่งเดินทางมาจากจังหวัดตราดได้แค่สองวัน
จะไปทำงานอยู่ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในพื้นที่
แล้วก็คาดว่าจะเป็นคนที่ลงมือฆ่าลูกสาวแท้ของตัวเอง
นี่มีคนไปให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ

บอกว่าเห็นข่าวว่าพบศพเด็กลอยมาเนี่ยนะจากสื่อ
ก็พยายามติดต่อหาตัวแม่
แม่ก็บ่ายเบียงไม่พูดอะไรไม่บอกอะไร
สุดท้ายก็วางสายนะคะ
กลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะอย่างที่บอกว่า
ตำรวจเขาก็ประสานไปยังสพท้องที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ

เพราะว่าทางญาติของแม่เด็กเนี่ยเขาบอกว่า
แม่เด็กบอกจะนั่งรถทัวร์จะมามอบตัว
เขาก็เลยสกัดรถทัวร์สุดท้ายก็จับได้อยู่บนรถทัวร์ค่ะ
นั่งอยู่บนรถนะเจ้าหน้าที่ก็เนี่ยแสดงตัวควบคุมตัว

แล้วก็ประสานให้ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองจันทบุรีมารับตัวไป
เพราะว่าศพเด็กที่เจอเนี่ยลอยมาที่สระน้ำ

อยู่ข้างลานออกกำลังกายอยู่ที่อำเภอเมืองจันทบุรี
เบื้องต้นแม่เด็กรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุ
ฆ่าลูกสาวในไส้ของตัวเอง
ตีสี่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาลูกสาวร้องค่ะแล้วก็ร้องไห้หนักมาก
ตัวเองก็บอกว่าก็เลยพาลูกขี่รถจักรยานยนต์เล่น
หวังให้ลูกหยุดร้องแต่ลูกก็ไม่ยอมหยุดร้อง
ก็พากลับมาที่หอพักจนหกโมงเช้า
ก็พาลูกขี่รถจักรยานยนต์ไปที่สระน้ำที่เจอศพน้องอะค่ะ
แล้วก็โทรศัพท์ไปหาแฟนนุ่มแฟนนุ่มเป็นทหารเกณฑ์อยู่
เหมือนกับไปฟ้องว่าเนี่ยลูกไม่ยอมหยุดร้องไห้เลย
แล้วก็ทะเลาะกับแฟนอืมเธอก็อ้างว่าพอวางโทรศัพท์ปุ๊บ
โมโหแฟนปล่อยลูกเอาไว้ริมสระแล้วลูกก็ลงไปในน้ำเอง
ตอนแรกเธอบอกแบบนี้ตั้งใจจะบอกว่าเออเธอไม่ได้ฆ่านะ
ปล่อยลูกไว้ริมสระน้ำแล้วลูกก็อาจตกลงไปในน้ำเอง
แล้วก็ตัวเองก็นั่งร้องไห้เห็นลูกจมน้ำไปต่อหน้าต่อตา
แต่จากผลการชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยนะคะ ศพของเด็กเนี่ยไม่มีน้ำในปอด ครับ
ตามลำตัวด้วยคาดว่าเด็กน่าจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วเอาศพมาโยนทิ้งสระน้ำเพื่ออำพรางคดี
เดี๋ยวก็จะต้องมีการขยายผลเพิ่มเติมว่าสิ่งที่แม่พูดเนี่ยมันจริงหรือเปล่า
ตกลงแล้วฆ่าก่อนแล้วโยนลงน้ำหรือปล่อยให้เด็กลงน้ำไปเอง

เพราะว่าถ้าเด็กเดินลงน้ำไปเองแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตเนี่ย
ก็ต้องมีช่วงของการหายใจในน้ำใช่ไหม
แต่เนี่ยไม่มีน้ำอยู่ในปอดเลย